เรื่องเตือนภัยสาวๆ คือสาวๆ เนี่ยเขาอยู่ที่หอพัก แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจสากล คือปีนขึ้นมาที่หอพักเลยนะ แล้วไปเคาะเคาะห้องพยายามบิดลูกบิดดูอะค่ะ ก็เนี่ยพยายามอยู่อย่างเงี้ย จนเจ้าของหอเนี่ยเจ้าของหอก็มาตะโกนถามเอาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ไหอืม ครับ โอ้ครับ วตัวทันค่ะ คว้ารองเท้า

ผู้ชายหน้าห้องอะไม่ตอบแล้วก็ไม่หยุดเคาะเห็นแบบนี้ท่าไม่ดีแล้วเธอก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าของหอพักเจ้าของหอพักอยู่ห้องใกล้ๆกันนะคะบอกให้ออกมาช่วยดูหน่อยทีนี้เจ้าของหอพักก็เลยมาตะโกนถามอ้าวนี่ใครเนี่ย มาเคาะแบบนี้เป็นใคร แล้วเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวให้ผู้เสียหายเล่าดีกว่าค่ะ อืมครับ

ค่ำกลางคืนด้วยเจ้าของหอพักเขาก็ไม่เชื่อสิคะทีนี้ เจ้าของหอบอกว่าอะไรไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะแจ้งนะจะแจ้งตำรวจภูธรหนองขามทีนี้คนร้ายกลัวก็เลยหยิบรองเท้าของสาวโรงงานคนเมื่อกี้ไปแล้วก็ปีนกันศาสตร์หนีไปเลยนะคะทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนที่โดนเคาะห้องกลัวนะหลายๆคนดูข่าวนี้ก็คงกลัวเพเออ ครับ ราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายต้องการอะไรเลยจะฝากเตือนนะคะใครที่เช่าห้องเช่าหอพักอยู่คนเดียวอยู่ลำพังเนี่ยล็อกกุญแจล็อกห้องให้แน่นหนานะ
ป้องกันอันตราย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสาวโรงงานคนนี้เธอก็เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.หนองขามแล้ว แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วด้วยนะคะ